มาต่อกันที่นางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ

ส่งมอบความสุขให้กับน้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
นางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ

ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดนะคะแท็กทีมครอบครัวพร้อมสารวัตรหมีหวานใจ

เพื่อสร้างความบันเทิงและให้กำลังใจพี่น้อง

ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะปัตตานีและยะลาค่ะ
โดยปิดทริปบุญครั้งนี้ที่จังหวัดยาลา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อหนุ่ยณฑีเทพ
ด้วยการเลี้ยงอาหารและให้ความสนุกสนานกับคนชรา
ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการ

และสถานสงเคราะห์เด็กชายยาลา
พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค
อุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การศึกษา

และนำของที่ระลึกนะคะเช่นเสื้อยืดพัดถุงผ้า
แจกแฟนกันอีกด้วยค่ะ
หลังจากนางเอกสาวสวมบทบาทผู้ให้มาตลอดทั้งวันแล้ว
ครอบครัวเลยมีการจัดเซอร์ไพรส์
ถือเค้กออกมาอวยพรวันเกิดย้อนหลัง
ร่วมกับแฟนนับหมื่นที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตค่ะ
บรรยากาศจึงสนุกสนานชื่นมื้น
มีความ สุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยทีเดียวค่ะโอ้โห